สิ่งที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตได้ออกมาเปิดเผย
เริ่มมีเขาลางที่มันสืบเนื่องกัน

ทลายเครือข่ายแก๊งตู้ห่าวพันมังกรสีเทา
กว้านซื้อยกหมู่บ้านทำรังโอ้โห

รองผบตรระดมสั่งล้างบางแล้ว
ก่อนดูเนื้อข่าวคุยก่อน
คุณผู้ชมครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ราคาเนี่ยเขาบอกว่าหลังละสามสิบห้า
ถึงหกสิบล้านบาท นะครับทั้งหมู่บ้านมีหกสิบหกหลัง
ไอ้แก๊งนี้ไปซื้อห้าสิบหลังด้วยเงินสดทั้งหมด

ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ไม่รวมรถหรูไม่รวมอะไร
มีคนไทยอยู่เป็นเจ้าของสิบหกหลังครับหมู่บ้านแห่งนี้
แล้วตอนนี้ทำท่าจะอยู่ไม่ได้เพราะอะไรเชิญดูในข่าว
นี่เป็นปฏิบัติการบุคคลนะครับครั้งใหญ่
หลังจากในตู้ห่าวเข้ามอบตัวใช่ไหม
ไปเองเลยครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลฮะ
โอ้โหนี่ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเองเลยครับ
เอาผาดจอดเรียงกันเลย สามสี่ คัน โอ้โหป้ายแดงเถือกเลยอะ เอาหมายสารไปกำลัง
ตำรวจไปตรวจค้นหมู่บ้านหรูซอยลาซานครับ หลังจากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนายตู้ห่าว
กลุ่มธุรกิจจีนสีเทาที่เข้ามอบตัวกับตำรวจไปก่อนหน้านี้
จากการตรวจค้นในบ้านพักเจ้าหน้าที่ตรวจยึดอะไรได้บ้าง
ตู้เซฟสามตู้รถหรูหลายคัน อุปกรณ์เล่นไพ่นกกระจอก
แล้วก็ของแบรนด์เนมเพียบ
อกจากนี้ยังพบว่าบริเวณทางเข้าออกบ้าน

คอยดูแลการเข้าออกอย่างเข้มงวดครับ

มีทั้งหมดหกสิบหกหลังอย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปครับ
แต่ละหลังเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ล้านบาทแล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบบ
มีคนจีนที่เป็นตัวแทนนะฮะหรือนอมินี
มากว้านซื้อบ้านห้าสิบหลัง
หลังจากหกสิบหกหลังด้วยเงินสดครับ

อุ้ยถ้าเกิดว่าตีแบบหลังแบบถูกสุดของเขาคือ สามสิบห้า ล้าน ห้าสิบ อ่า
หลังนี่คิดเป็นเงินนี่คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน

ส่วนที่เหลือสิบหกหลังเจ้าของเป็นคนไทย

คนจีนที่ซื้อไปห้าสิบหลังเนี่ย
เอาบ้านของเขาทำทำรัง
รังแบบที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้นะ
ทำรังรังแล้วทำอะไรอะ
ก็มีการรับรองกลุ่มคนจีนเดินทางมาสังสรรค์และเล่นการพนันครับ
มีการจัดปาร์ตี้ส่งเสียงดังกันยามค่ำคืน
และแน่นอนรถตู้ก็ไปบรรทุกพริตตี้สาวมาดอม
มีพริตตี้สาวมาบริการตลอดทั้งคืนฮะ
ทำให้คนไทยสิบหกหลังบอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วทยอยขายบ้านกันแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหใหญ่หรูจริงนี่ดูจากภาพมุมสูงเนี่ย

แต่หลังจากที่นายตู้ห่าวเข้ามอบตัวครับคนจีนคนนี้เริ่มเริ่มไปแล้ว
กูไปละไปยังไงอะ ขนย้ายข้าวของในบ้านครับ
เอารถหรูไปซ่อนตามจุดต่างๆ โดยตำรวจนะครับได้เข้าไปตรวจค้น
แล้วก็นะฮะคนจีนพวกนี้ไหวตัวหนีออกไปทั้งหมดแล้ว
เหลือแค่คนที่ยังไม่รู้ความเคลื่อนไหวของนายตู้ห่าว
หรือว่าบ้านคนจีนบางหลังที่เหลือไว้แค่คนรับใช้ที่เป็นคนไทยนะฮะ
นี่อะนี่ไงคุณผู้ชมมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเนี่ย
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจค้นห้องชุดในคอนโดหรูย่านเจริญนครด้วย

ถูกซื้อด้วยเงินสดเหมือนกันนอมินีมาซื้อให้เหมือนกัน
แล้วก็ยึดอะไรได้ยึดเงินสดโฉนดที่ดินเครื่องประดับรถปอร์ เช่ เนี่ยฮะโอ้โหคันนี้มันต้องเท่าไหร่ในดอมไหม ฮะ รถ Mercedes อีกสองคันโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว แล้วก็เอามาตรวจสอบครับ นี่ โอ้โห โอ้โหเป็นสิบล้านมั้ง
ยังยึดกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์เนมอีกเพียบ
รายงานข่าวระบุว่าการตรวจค้นทั้ง สิบเอ็ด จุดในครั้งนี้
เป็นสถานที่ต้องสงสัยว่า
เป็นที่พักอาศัยและใช้กระทำความผิดของกลุ่มทุนจีนสีเทา

โดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

มันมากกว่าที่เราเห็นในตอนนี้หรือเปล่า

การเปิดเผยการแฉในครั้งนี้
เป็นครั้งสำคัญในชีวิตของเขา
แล้วเขาเดิมพันธุ์ด้วยชีวิตครับ